กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ

คุณผู้ชมหลังจากขับมาจากกรุงเทพแล้ว

ก็เอาผู้โดยสารขึ้นรถมาประมาณนักสามสิบคน
ขับไปแถวรังสิตนครนายกปรากฏว่าไฟมันลุกพลึบขึ้นมา
ผู้โดยสารก็ตกใจค่ะวิ่งหนีเอาชีวิตรอด
นี่ดูสภาพสิคะหลังจากฉีดน้ำเพื่อดับไฟแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายนครนายกรังสิต
มุ่งหน้านครนายกค่ะเจ้าหน้าที่แขวงกรมทางหลวงบางอ้อ
ก็ต้องเอารถดับเพลิงมาฉีดน้ำเพื่อดับไฟ
ที่มันลุกไหม้ห้องเครื่องรถโดยสารกรุงเทพตลาดลงเกลือ
คือรถนี้จอดอยู่ริมถนนใช้เวลาฉีดน้ำอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมง
ถึงจะสามารถควบคุมไฟเอาไว้ได้
ทีนี้ผู้โดยสารก็ขนข้าวของลงมายืนรอที่ริมถนน
ทุกคนตกอกตกใจหมดเลยนะคะ เราก็เลยไปถามพนักงานขับรถ
คือนายวิชาศรีคอนเตาเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าขับรถออกมาจากกรุงเทพ
จะไปตลาดโรงเกลือผู้โดยสารขึ้นมาบนรถประมาณนักสามสิบคน
พอขับมาถึงตรงนี้กลิ่นมันมาก่อนค่ะ
เป็นกลิ่นไหม้มาจากห้องเครื่องด้านหลัง
ทีนี้คนขับรถเขาก็เลยเอกใจแล้วเลยรีบจอดข้างทาง
แล้วก็บอกผู้โดยสารทุกคนเลยนะอ้าวทุกคนรีบลงจากรถ
ซึ่งเขาก็บอกผู้โดยสารได้ทันผู้โดยสารไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
รวมถึงมีการประสานรถคันใหม่ให้มารับผู้โดยสาร
ไปส่งยังปลายทางก็คือที่ตลาดโรงเกลือ
อันนี้คือที่เกิดขึ้นที่รังสิตนครนายก
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูอีกอุบัติเหตุหนึ่งค่ะ
ที่พยาวเหตุการณ์นี้หลายคนรู้สึกสลดใจมาก
เมื่อได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ
เพราะว่าจุดที่เกิดเหตุตรงนี้เป็นแยกหน้าสถานีวิจัย
และพัฒนาประมงน้ำจืดจังหวัดพยาวค่ะ
อุบัติเหตุนี้เป็นรถพ่วงสิบแปดล้อผ่านสี่แยกไฟแดงคุณผู้ชม
แล้วไปเบียดทับรถมอเตอร์ไซค์
รถมอเตอร์ไซค์นั้นมีเด็กนักเรียนหญิง
กำลังขี่มาพร้อมกับคุณยาย
แล้วตอนที่รถบรรทุกพ่วงออกตัวจะเข้าเมืองพยาว
เบียดมอเตอร์ไซค์เพราะมอเตอร์ไซค์วิ่งมาด้านข้าง
ปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์เสียหลักล้มลง
แล้วเด็กหญิงคนที่ขี่รถเนี่ยคือนางสาวสิริกัญญาสีม่วงอายุ สิบเก้า ปี
ก็ถลายเข้าไปใต้ท้องรถ
เลยทำให้ล้อรถทับร่างจนเสียชีวิต
ส่วนคุณยายที่นั่งมาด้วยกันก็คือนางลำดวนสุวรรณสะสมอายุ ห้าสิบเก้า ปี
ซ้อนมอเตอร์ไซค์มากระเด็นหลุดออกมาจากรัศมีของตัวรถ

แล้วหลายคนที่ได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนี้
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็บอกว่าโอ้โหสลดใจเหลือเกิน
เพราะว่าผู้ตายเป็นเด็กนักเรียนหญิง
กำลังจะเดินทางไปมอบตัวไปปฐมนิเทศเพื่อเข้าเรียนต่อค่ะ
แต่ท้ายที่สุดน้องต้องมาจบชีวิตก่อนจะไปถึงที่เรียนนะคะ
นี่ก็เป็นสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ